หนึ่งสาวที่เสียศูนย์ไปพักใหญ่เหมือนกันนะ

แต่ตั้งแต่โดนกระแสข่าวเรื่องนั้นมา

กระแสข่าวด้านลบถาโถมเข้ามาเลยค่ะ
ให้กับใครคะมินพีชยา
เพราะว่าระยะหลังมาเนี่ยเขามีกระแสข่าวว่า
อดีตนางเอกที่กำลังจะเป็นนางเอกที่กำลังจะเป็นอดีตนางเอกแล้ว
เพราะตอนนี้ตกอับมาก หนึ่งในนั้นมีรายชื่อของมอม้ามินพิชยาติดโผมาด้วย

ตกอับไม่พอคุณเพื่อนก็ไม่ครบด้วยเขาว่าอย่างนั้น

เพื่อนหนีไงไม่รวยไม่คุยเว้ย
ไม่มั้งกระเป๋าแบรนเนมยังไม่เอากลับเลยนะจ๊ะ
แต่เดี๋ยวก็ต้องบอกก่อนว่าประเด็นดราม่าเนี่ยตามมาเป็นระลอกระลอกนะคุณ
ล่าสุดมีคนตั้งกระทู้หนึ่งในเว็บไซต์พันทิพย์

เขาบอกว่าแฉพฤติกรรมความไม่น่ารักของนางเอกคนหนึ่ง

พยายามพยายามเหลือเกินสร้างกระแสกับคู่จิ้น
พยายามแล้วไปไม่รอดนะคะ
แถมทำตัวอัพเกรดเอออัพเลเวลตัวเองให้ดูรวยให้ดูไฮโซนิดนึง
เพื่อนในวงการพากันแบะปากใส่เลิกคบไปทีละคนสองคนค่ะ
โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของสาวมินพีชยาติดโผล่มาด้วย
และเพื่อไม่ให้ขาเมาส์เดากันไปเรื่อยนะคะ

กระทู้ดังกล่าวไม่ได้หมายถึงเธอแน่นอน

ถ้าเขาไปว่าคุณแบบเธอตกอับฉันหรือเปล่าใบตอง
ใช่ ใครจะยอมรับเขาก็ไม่ยอมรับสิ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใคร

ขอลอยตัวเหนือดราม่าในครั้งนี้ค่ะ

เออ

เพราะมินก็ยังไปหาเพื่อนปกติ

เออ ก็ไม่น่าจะใช่ค่ะ แต่ว่า
มินว่าในวงการอย่าทับถมกันเลยค่ะ

ไม่เลยค่ะมินเพิ่งได้ยินครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ แสดงว่ายังไม่ยังไม่เคยได้อ่าน

ต้องปรับปรุงตัวเราก็ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนปกติค่ะ

ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เอาที่ทุกคนมีความสุขเนอะ
เราเรียกว่าลอยตัวเหนือดราม่าดีกว่าค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุข

ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยภาพหลุดที่หลายคนเห็นไปเดินห้างด้วยกันเนี่ย
เดินตัวชิดติดกันแบบนี้นะคะ
มินพีชยาบอกว่าหนุ่มในภาพหลุดควงกันกลางห้างเนี่ย
ก็เป็นคนที่กำลังพูดคุยกันอยู่จริง
และแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ระบุสถานะ
อีกแหละเออคือแหละก็ไปเดินด้วยกันก็ระบุมาเถอะไหม ยังใช่ไหม ยัง
เธอบอกว่าไม่ระบุสถานะแต่ว่าพี่คนนี้ปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย
แล้วยังไงอีกแล้วก็คุยฟุ้งด้วยว่าทางผู้ใหญ่เนี่ย
คือเขาเข้าได้ดีนะด้วยความว่าพี่เขาเป็นโตไง
โตแล้วคุยกับผู้ใหญ่รู้เรื่องแฮปปี้
คุณพ่อคุณแม่เปิดไฟเขียวอีกแล้วไม่ต้องตามคำอื่นตามมา

ส่วนอดีตนะคะอดีตไฮโซหนุ่มคนสนิทเนี่ย
บอกว่าไม่ขอเอ่ยถึงสาเหตุยุติความสัมพันธ์
รวมไปถึงประเด็นที่นางเอกสาวต่างช่องแยมมธิรา
ตกเป็นผู้ต้องหามือที่สามนะคะ
เธอก็บอกว่าขอเซโนนะเรื่องนี้ไม่อยากจะพูดอะไรทั้งนั้นนะคะ

ฝั่งนั้นเป็นมือที่สาม
กับทางนู้นเองเราจบโอเคป่ะคะ

กับคนใหม่ล่ะคะ
โอเค คนใหม่เลยค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะก็จริงเป็นพี่ที่รู้จัก
จริงก็ตอนแรกมันก็เริ่มมาจากเรื่องงานเนาะ

ก็เต็มกำลังค่ะ เอ่อก็ดูไปก่อนค่ะมันมันเร็วมากเลยค่ะยังบอกอะไรไม่ได้เลยคุณพ่อคุณแม่

กับผู้ใหญ่แล้วก็อะไรที่เขาเคยพูดอะแต่ที่ผ่านมามินก็ดื้อนิดนึงอืม
เหมือนแบบผู้ใหญ่อายุเยอะไป

มันก็พิสูจน์อะไรหลายอย่างค่ะว่าที่ผ่านมาเราก็

แล้วเราก็อาจจะต้องการคนที่แบบ

มินว่าใจเย็นก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยว

พอมันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็น

ปรึกษาอะไรไม่ว่ากันอีกทีแล้วกันนะ